วันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายท่านที่รับชมข่าวตื่นมาแต่เช้า
รีบไปตลาดเลยไปที่แผงลอตเตอรี่

ถามหาว่าเลขนี้มีหรือเปล่าฉันต้องการเลขนี้แม่ค้ามีไหม
เอาบรรยากาศมาให้ดูดูซิว่าจะมีไหมครับคุณผู้ชม
สามเจ็ดหกมีไหมคะ สามเจ็ดหก
ไม่มีจ้าหมดแล้วจ้ามีเท่าไหร่ก็ขายดีจ้า ห้าแปดไม่มีจ้า โอ้โห สามเจ็ดหกมีไหมจ้าแม่ค้า

ใคร คุณพิธา
พ่อคุณพ่อแต่นี้หลายคน
เลขของด้อมส้มเขานะเพราะว่าเมื่อวาน

ฮะ ไม่ทันเหมือนกัน ไปหาหรือยัง
เต็มไปหมดแล้วหมายถึงว่าคนซื้อหมดแล้ว

ว่าสามเจ็ดหกมีไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
แม่ค้าก็บอกโอ้โหงวดนี้กระแสคนดังมาแรงเลย
เลขคุณพิธาที่โชว์ภาพลอตเตอรี่คนก็อยากจะไปซื้อไปหากันเหมือนกัน
นะฮะแล้วก็ไปพูดบนเวทีด้วย
ว่าโอ๊ยงวดนี้ต้องสามเจ็ดหกแน่นอนเลย

เพราะว่าครั้งที่แล้วเขาก็โชว์เขาก็ถูกไง

นะส่วนกระแสที่มาแรงอีกกระแสหนึ่ง
แน่นอนครับเป็นเลขน้อมกราบส่งหลวงปู่แสง
นะฮะท่านก็ไปสู่นิพพานแล้วนะครับ
ท่านก็อายุเก้าสิบเก้าเข้าหนึ่งร้อยนะครับ
แล้วก็เจ็ดสิบหกพันศานะฮะคอตัวเลขเขาก็ไปถามหาเลขนี้กัน
เช่นเดียวกันกับเรื่องของอายุของท่านผู้ว่านรงศักดิ

ท่านอายุห้าสิบแปดเมื่อกี้เห็นไหมคนก็ไปถามหาว่าห้าแปดมีหรือเปล่า
อะไรแบบนี้นะครับจะซื้ออะไรก็สุดแท้แต่นะฮะ
คุณผู้ชมก็ดวงใครดวงมันแล้วกันนะครับ
บ่ายวันนี้เลขพิธาจะพารวยไหมเดี๋ยวลุ้นกันว่าคุณพิธาจะให้โชคหรือเปล่านะคะครับ